คุณผู้ชมค่ะมากันที่สาวคนนี้บ้างดีกว่านะคะเป็นสาวสวยเหมือนกัน
แต่ว่าตอนนี้เธอเป็นคุณแม่ป้ายแดงแล้วนะจ๊ะสำหรับสาวน้ำชาชีระนัทนะคะ
คลอดแล้วค่ะสำหรับทายาทคนแรกนะคะน้องน้ำทะเล
หน้าตาน่ารักน่าชังมากเลยนะคะ
ไปเมื่อสัปดาห์ก่อนลูกชายคนแรกของคุณแม่น้ำชาน้องน้ำทะเล
ลืมตาดูโลกแล้วนะคะเมื่อวันที่สองมกราคมที่ผ่านมา
นี่ก็สัปดาห์นึงแล้วเนาะพี่แจ๊คเนาะ แป๊บเดียวเนาะ
คุณแม่เขาก็ตั้งอกตั้งใจเลี้ยงดูลูกชายอย่างดีนะคะ
เราก็จะเห็นได้ว่าเธอลงโซเชียลอัปเดตเรื่องราวหลังจากที่เป็นคุณแม่
ซึ่งสองวันแรกที่คลอดลูกเธอมีปัญหาเรื่องของน้ำนม
คือพยายามปั๊มแล้วแต่ไม่ออกแม่หลายคนเป็นนะ
คือปั๊มนมแล้วนมไม่มาจะเครียด
เพราะว่ากลัวลูกไม่โตอะไรประมาณแบบนี้นะคะ
ซึ่งเธอก็ยอมรับว่าเธอเครียดมากแล้วก็เหนื่อยมาก
เวลาจะนอนก็นอนไม่หลับเพราะพยายามอัดบำรุงทุกสิ่งทุกอย่าง
และในที่สุดคุณผู้ชมวันที่สามน้ำนมมาแล้วค่ะ
เพียงเท่านี้นะคุณแม่น้ำชารับบทหนักอยู่ไม่น้อยเลย
เธอโพสต์รูปมือที่สวมถุงมือแก้เคล็ดเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมสีดำ
พร้อมกับเขียนข้อความว่าเข้าวันที่หกรู้สึกเหมือนหนึ่งเดือน
น้ำหนักลดหวบให้นมอุ้มลูกไม่ได้นอน
ข้อมือเจ๊งไปหนึ่งดิฉันต้องรอดสู้
คือเขาบอกว่าไอ้ข้อมือของคุณแม่เนี่ยนะที่เจ็บกันบ่อยเนี่ยเป็นเพราะฮอร์โมนค่ะพี่แจ๊ค
บางทีคลอดลูกเสร็จฮอร์โมนมันทำให้ร่างกายของแม่มีการปรับเปลี่ยน
ก็จะปวดข้อมือโดยที่บางคนไม่มีสาเหตุอะไรนะ
แต่ยังไงต้องขอยกนิ้วให้กับน้ำชาจริงนะ
เรียกว่าเป็นคุณแม่สายสตรองเพราะตอนนี้ประมาณหนึ่งวีคแล้วนะที่คลอดเบบีมา

คือแบบเหมือนเรากินข้าวอิ่มอะแต่นี่เขาเพิ่งคลอดนะคุณผู้ชมนะ
หรือว่าตอนที่ท้องออกกำลังกายตลอดเกี่ยวไหม
ไม่แน่ใจแต่เขาบอกว่านี่คือข้อดีของการคลอดธรรมชาติ
คือคลอดธรรมชาติเขาบอกว่าฟื้นตัวไว
กลับมาเดินทำอะไรต่อมีอะไรได้เหมือนเดิมไว้มาก
แค่ดูแลลูกก็ลดวูบแล้ว
ถ้าไม่ทานเกินจำเป็นเป้าหมายตอนนี้ก็คือ
กลับมาฟิตกลับมาทำงานแล้วก็ดูแลลูก

แต่มีความสุขมากถึงจะเหนื่อยหน่อย

นี่คือสิ่งที่น้ำชาโพสต์เอาไว้นะคะ
สายสตรองจริงยังไงก็เป็นกำลังใจ

เราก็รอดูความน่ารักน่าชังของน้องน้ำทะเลนะ
บอกเลยนะคะว่าติดตามในอินสตาแกรมนางหน้าเป็นอะ
คือทำหน้าทำตาเวลาแม่เขาถ่ายรูป
ก็จะแบบว่ามีมุมหน้าที่น่ารักให้เราได้ดูกัน

คือน้องคลอดมาเดือนเดียวคุณผู้ชมรู้ภาษาแล้วนะคะ
ก็รอดูพัฒนาการผ่านบันเทิงไทยรัฐของเรานี่แหละค่ะ